ประเด็นเรื่องราวของการเสียชีวิตของคุณหมอกระต่าย
ก็หลายคนยังคงให้ความสำคัญแล้วก็ติดตาม
รวมทั้งมีการออกมาแสดงความคิดเห็นด้วย
อย่างคุณลีน่าจังก็เป็นหนึ่งคนที่ออกมาพูดกับเรื่องนี้
ด้านของพระนรวิทย์เนี่ยเขาสำนึกผิดแล้ว

ก็เลยไม่ได้ถูกใจกับสิ่งที่พูดก็เลยทัวร์ลงพอสมควร

แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับมีพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณหมอกระต่ายเป็นที่เรียบร้อย
พระนรวิทย์เองก็ไปร่วมงานวางดอกไม้จันทร์แล้วก็ไปศึกทันที
แต่ว่าขอนุ่งขาวห่มขาวต่อในการถือศิลป์ให้อีกสามวันนะครับ
บรรยากาศภายในพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณหมอกระต่ายเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
เมื่อวานก็มีครอบครัวญาติพี่น้องไปร่วมงาน
แล้วก็มีเพื่อนร่วมรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลประมาธิบดีรุ่นที่ สี่สิบสอง ไปร่วมงานด้วย
คุณหมอคุณพยาบาลตลอดจนคนไข้ที่เป็นคนไข้ของคุณหมอกระต่าย
ก็ไปร่วมงานกันต้องการจะไปไว้อะไร
แล้วก็รำลึกถึงคุณงามความดีของคุณหมอกระต่ายเป็นครั้งสุดท้าย
พระนรวิทย์กับพระพ่อก็เดินทางไปร่วมไว้อะไรด้วยนะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นภาพขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ที่บริเวณหน้าหีบศพ
ก่อนจะรีบเดินทางออกจากวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารทันที
เพื่อไปลาศิกขาบทที่วัดปริวาสราชสงครามตามที่สำนักพุทธได้มีการคำสั่งให้ศึก
เพราะว่าถือว่าการบวชนั้นฝ่าฝืนข้อห้ามไม่สามารถที่จะบวชได้
ตามข้อห้ามของสำนักพุทธนั่นเองว่าห้ามต้องคดีขณะที่ไปบวชนะครับ
ซึ่งหลังจากศึกแล้วก็เป็นนายนรวิทย์แล้วก็คุณพ่อก็ยังขอนุ่งขาวห่มขาวต่อ
รักษาศีลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณหมอกระต่ายต่ออีกสามวันครับ
ทางด้านในแพทย์อนิรุธสุภวัฒน์จริยากุลคุณพ่อของหมอกระต่ายบอกว่าทางครอบครัว
ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับสิบตำรวจตีนรวิทย์และพ่อที่บวชให้หมอกระต่ายและอโหสิกรรมให้
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทดแทนความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวได้
ฉะนั้นถึงแม้จะอโหสิกรรมให้แต่ในทางคดีก็ต้องการให้ตำรวจดำเนินคดีกับทางด้านของสิบตำรวจตีนรวิทย์อย่างถึงที่สุด
แล้วให้ความเป็นธรรมด้วยไม่ใช่พูดแค่ว่าจะทำจะทำแต่ทำจริงทำให้เห็นด้วย
ขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้ทุกคนนั้นเคารพกฎจราจรมากขึ้นนั่นเองนะครับ